แต่คู่นี้ คนไม่ค่อยว่างจริงๆนะ ว่ามันแซ่บมาก เออไม่

เพราะว่าเขาดูคล้ายกันเขาดูเข้ากันยิ่งล่าสุดที่เขาควงกันไปสวี
จนน้ำทะเลเนี่ยคุณขากลายเป็นน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว
ฉันไม่อยากจะบอกเลยว่ามันแซ่บขนาดไหนเดี๋ยวไปดูหลักฐานยืนยันกันเอาเอง
ตกลงมันจะแซ่บหรือมันจะหวานคุณ
มันทั้งแซ่บมันทั้งหวานมันเหมือนผัดเปรี้ยวหวานคุณเคยกินไหม

คือแบบพอเขาอยู่ด้วยกันมันหวานแต่แบบพอมองมองไปโอ๊ยมันแซ่บ

อะจะไม่ร้อนฉ่ายังไงไหวคะคุณค่ะ
เล่นนัดกันหลบฝนเมืองกรุงที่ถล่มทลายเมื่อวานนี้นะคะ
ทริปสวีทจูงมือไปพักผ่อนที่ศรีพันวาภูเก็ตจ้า
แบบสองต่อสองเลยสวีทมากนะคะ
อวดเหล่าแฟนคลับให้ได้อิจฉาตาร้อนกันหลายต่อหลายช็อตด้วย

เราเนี่ยเออเป็นไฟแล้วในตานะจ๊ะ
แต่ว่าความหวานที่ว่านี้นะคุณ
ต้องแพ้ให้กับความแซ่บทะลุเฟรมของทั้งคู่
เพราะว่านี่ค่ะชุดที่พร้อมลงสัมผัสน้ำทะเล
โอ้โหโดยเฉพาะสาวเทย่าเธอมาในชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว
ให้เห็นผิวสีแทนแบบสุดเซ็กซี่ของเธอ
แล้วก็รูปร่างสุดเฟิร์มแบบสาวสุขภาพดี
สมกับตำแหน่งหวานใจนักฟุตบอลตัวจริงเสียงจริงเลยจ้า
แต่เขาหุ่นดีกันทั้งคู่นะจริงคุณผู้ชม
สำหรับคู่นี้หรือจะบอกว่าเป็นความที่เป็นลูกครึ่งกับลูกครึ่งมันชิดกัน
ส่วนคุณเทย่าเนี่ยเขาลูกครึ่งไทยอเมริกันนะฮะ

ไปเที่ยวภูก็พาสาวเทย่าไปเที่ยวแบบใต้บ้างอะไรบ้าง
พาไปเที่ยวก่อมุ้ยแล้วไปหาพ่อกับแม่

เพราะว่าเราชอบเธอคนเดียว